เมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุครับ
รถบัสโดยสารปรากฏว่าเสียหลักตกข้างทาง

บางคนบาดเจ็บและบางคนเสียชีวิตนะครับ

เมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภห้วยใหญ่
รับแจ้งว่าเกิดรถบัสโดยสารเสียหลัก
ชนกำแพงกั้นแนวถนนข้างทาง
บริเวณถนนสายสามสามหนึ่งครับ

มีคนบาดเจ็บและมีคนตายด้วยนะครับ

ในพื้นที่ใกล้เคียงครับไปช่วยเหลือ
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
รถบัสโดยสารวิ่งเส้นนครพนมระยอง

เจ็บสองคนตายอีกสองศพ
ร่างคนเจ็บและคนตายติดอยู่ข้างในครับ

ก่อนจะส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง

ส่วนอีกรายติดอยู่ภายในรถ
ก็เป็นคนขับมือสอง

เวลาขับรถระยะยาวทางไกลนะฮะ
ก็คือเป็นคนขับทั้งคู่เลย

คนแรกนายสำเริงอายุห้าสิบ

มาจากนครพนมมุ่งหน้าไประยอง

สันนิษฐานว่าคนขับอาจจะหลับใน

ทำให้มีคนเจ็บและมีคนตาย

ที่แน่ชัดต่อไปแสดงความเสียใจด้วยครับ